คุณผู้ชมครับตอนนี้ทีวีดิจิทัลทั้งหมดต้องมีการเร่งปรับแผนกลยุทธ์มีการเร่งปรับรูปแบบกันใหม่
รองรับการวัดเรตติ้งรูปแบบใหม่ที่จะมีขึ้นในปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อย
จะมีการวัดเรตติ้งรูปแบบใหม่กันแล้วนะครับ
โดยเฉพาะต้องมีการแข่งคอนเทนต์ในการลงโซเชียลมีเดียเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าตอนนี้ผู้บริโภคมีการบริโภคผ่านทางสมาร์ทโฟนเพิ่มมากขึ้นใกล้เคียงกับทีวีแล้วนะครับ
ออกมาเปิดเผยบอกว่าตอนนี้ทางด้านของสถานีได้เตรียมรองรับการวัดเรตติ้งรูปแบบใหม่ครับ
ที่จะนำมาใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยนำคอนเทนต์มาใส่ในโซเชียลมีเดียมากขึ้น
เรื่องของการถ่ายทอดสดกีฬาออนไลน์นะครับการเปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่
เพื่อจัดกลุ่มเป้าหมายตามการรับชมของผู้บริโภคหรือว่าผู้ชม
จากนี้ยังได้มีการจัดทางด้านของกองบรรณาธิการแล้วก็ตลาดแยกออกมาอย่างชัดเจนนะครับ
และเชื่อว่าจะมีการวัดผลรูปแบบใหม่เนี่ยออกมา แล้วก็เป็นการสร้างมูลค่าแบรนด์เป็นสิ่งสำคัญมากกว่าเรตติ้งครับ
เพราะว่าได้มีการพัฒนาคอนเทนต์ผ่านทางโซเชียลมีเดียคู่ขนานกันไปกับหน้าจอหลักมาตลอด
และก็มองว่าแนวโน้มจอที่สองจะมีเรตติ้งใกล้เคียงกันกับหน้าจอหลัก
ที่สองก็คือว่าผ่านทางสมาร์ทโฟนนะครับ
โดยเฉพาะสมาร์ทโฟนที่ตอนนี้สามารถต่อยอดรายได้ต่อไปในอนาคตครับ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของช่องวัน
เขายังคงยึดการนำเสนอคอนเทนต์ผ่านทางหน้าจอทีวีเป็นหลักอยู่ครับ
เพราะมองว่าการปรับรูปแบบของคอนเทนต์ต่างอุปกรณ์รับชม

การวัดเรตติ้งรูปแบบใหม่จัดทำโดยบริษัทกันตามีเดีย
จะใช้แทนบริษัทนิวเซ่นในปี
โดยเพิ่มช่องทางการวัดผลผ่านทาง

จากเดิมวัดผลผ่านทางหน้าจอทีวีเพียงอย่างเดียว
จากกลุ่มตัวอย่าง สามพัน ครอบครัวทั่วประเทศครับ
ตอนนี้ทุกช่องต้องมีการปรับตัว
เพราะว่าประชาชนนั้นถือสมาร์ทโฟนกันแทบทุกคน
เพราะว่าตอนนี้หลายคนก็บริโภคข่าวสารผ่านทางสมาร์ทโฟนเพิ่มมากขึ้นครับ